คุณผู้ชมค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหลายคนฮือฮา

สำหรับนางเอกสาวมิวนิษฐากับคลิปคลิปนี้นั่นเองนะคะ
ต้องบอกว่าหลายคนนี้นะคะดีใจไปพร้อมกับเธอ
เพราะว่าเธอมีการโพสต์ภาพคลิปอัลตราซาวน์ค่ะ
ยังไงทำไมต้องลุ้นกันขนาดนี้
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปบางช่วงบางตอน
ที่สาวมิวเธอโพสต์เอาไว้หน่อยค่ะ

ทำไมลองแค่ครั้งเดียวมันมาแล้วเนี่ย

ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ได้
คือตอนที่มีเสียงหัวเราะยิ้มแย้มกันนี่คือในช่วงของต้นคลิปนะคะ
แล้วก็มีการโชว์ตัวเทสการตั้งคันนะฮะ
ก็ขึ้นเป็นสองขีดขีดนึงเนี่ยชัดอีกขีดนึงก็จาง
พี่น้องในวงการบันเทิงก็เข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่นะคะ
จากชาแนลของคุณมิวแล้วก็ไฮโซเซนนี่นะคะ
ท้ายที่สุดก็เฉลยว่าในครั้งนี้มันคือท้องลมนะคะ
ก็ประมาณหกสัปดาห์แล้วนั่นเองนะ
เอาเป็นว่าให้กำลังใจกับทั้งคู่ในการเดินหน้าปั๊มทายาทต่อไป
ดูจากสีหน้าสีตาของทั้งคุณมิวแล้วก็ไฮโซเซน

เพราะว่าบอกว่าอีกถ้าเป็นสัปดาห์ที่เจ็ดเนี่ย

จะได้ยินเสียงการเต้นของหัวใจของลูกเขา
เอาเป็นว่าเราเป็นกำลังใจกับทั้งคู่ด้วยนะคะ

เชื่อว่าทั้งสองคนเข้มแข็งอยู่แล้วนะคุณผู้ชมค่ะ